มาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะพอคนหนึ่งออกไปสัมภาษณ์สื่อ
อีกคนนึงก็ต้องโดนผลกระทบและครั้งต่อไปก็ต้องโดนไมค์เจาะสัมภาษณ์อีกนั่นเองค่ะ
คราวนี้หลังจากที่แมทพิรณีนะคะออกมาสัมภาษณ์กับสื่อ
แล้วก็ขอร้องวอนพี่สื่อวอนแฟนคลับต่างให้เข้าใจเขาด้วยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีการพูดบางช่วงบางตอนไปถึงคุณแอฟแล้วก็น้องปีใหม่ด้วยนะคะ
มาฟังความรู้สึกของกุลสตรองอย่างคุณแอฟทักษะออนกันบ้างนะคะ
หลังจากที่ได้ทราบข่าวเรื่องนี้มาคุณแอฟบอกว่ายอมรับเลย
ว่าอยู่ตรงนี้มันจะตอบคำถามอะไรมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ
ที่จะไม่ให้ใครได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นถ้ามาถามเธอ
ขอเลือกที่จะไม่พูดถึงเรื่องส่วนตัวใครเลยดีกว่าค่ะ
พร้อมกับเคลียร์ที่น้องชายของตัวเธอนะคะโพสต์ถึงแมทบอกว่าอย่ามาโยงชื่อน้องปีใหม่
ไปฟังเต็มเลยค่ะเมื่อวานนี้ก็คือฮามากกับบทสัมภาษณ์นี้นะคะไปดูเลยค่ะ
เอาเป็นว่าแอฟขออนุญาตยังไม่ไม่ตอบอะไรตรงนี้ได้ไหมคะ
คือแอฟรู้สึกว่า แอฟ ขอพูดเฉพาะเรื่องของแอฟอะค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาช่วงหลังนะคะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับแอฟก็คือ
ก็มักจะเป็นเกมแบบส่งกันไปมา
ไปมาแล้วสรุปสุดท้ายบอลนั้นมันจะมาโยนพี่แอฟ
มันไม่ง่ายค่ะในการจะตอบ
เพื่อจะเคลียร์ตัวเองในระดับหนึ่ง
แล้วก็ไม่ทำให้กระทบท่านอื่น
ก็ต้องขอขอบคุณน้องวิกค่ะ
อันนี้แอฟก็ได้ส่งข้อความไปขอบคุณแล้วนะคะ

แล้วก็คือแอฟเข้าใจเจตนาของทุกคน
ทุกท่านที่รักแล้วก็เป็นห่วงปีใหม่
ตอนนี้แอฟพยายามทุกวิถีทางที่จะประคองให้เขา
ไม่มากระทบเรื่องใดทั้งสิ้น
ที่มันจะมีโอกาสที่จะกระทบจิตใจของเขา
ในปัจจุบันหรือแม้กระทั่งในอนาคต
จบได้ก็ดีค่ะหมายถึงว่าเพื่อเพื่อประโยชน์ของทุกๆคนนะคะ

จบแล้วเถอะเข้าใจคุณแอฟด้วยนะคะ
ก็เมื่อวานละครของคุณแมทก็จบไปแล้วนะครับ

แต่หลายคนมันจะมีกระทู้กระทู้หนึ่งบอกว่า
ทำไมนักข่าวต้องไปสัมภาษณ์พี่แอฟอีก

เผื่อใครไม่ทราบว่าทำไมเราได้ไปเจาะไมค์

อย่างเมื่อวานที่เห็นเนี่ยก็เป็นงานกาแฟยี่ห้อหนึ่ง
ก็ไปเจอประจวบบอกกับมีข่าวช่วงนั้น
นักข่าวก็เลยต้องไปสัมภาษณ์นะคุณผู้ชม
มันก็เลยกลายเป็นว่ามีบทสัมภาษณ์ออกมาโต้ตอบกัน
จริงแล้วมันก็เป็นไปตามอีเวนต์นี่แหละค่ะ
คือเอาตรงนักข่าวก็ไม่ได้ตามอะไรขนาดนั้นหรอก

เขาจ้างใครที่เป็นข่าวกันมาทั้งนั้น
เขาก็อยากให้นักข่าวมาเยอะประมาณนี้นะคะ
ก็จะถามซอบก็จะไม่ถามแล้วเนาะ นะคะ